ส่วนเรื่องสำคัญค่ะเรื่องของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า นะคะ
วันนี้มีประเด็นอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปตั้งแต่ต้น
ที่มีโรงพยาบาลบางแห่งออกมาบอกแล้วว่า

คนก็เลยถามว่าแล้วเลื่อนออกไปก่อนเนี่ย
มันจะส่งผลกับประสิทธิภาพของวัคซีนหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีเรื่องของเงื่อนเวลาในการกำหนด
ฉีดเข็มแรกและเข็มที่สองควรจะห่างกันเท่าไหร่

แต่ว่าวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วนะคะ
นี่คือที่สถาบันบำราชนราดูล

คนที่ฉีดให้ท่านนายกก็คือในแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต
หลักกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีฉีดเข็มแรกไป สิบหก มีนาคม
ฉีดเข็มที่สองคือวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
ฉีดเสร็จก็ปฏิบัติเหมือนทุกคน
ก็คือต้องรอสังเกตอาการสามสิบนาที
นายกรัฐมนตรีบอกว่าขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในวัคซีนหลัก
และวัคซีนทางเลือกในประเทศไทย
ที่มีการตรวจสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัย
แม้จะมีผลข้างเคียงอยู่บ้างแต่ไม่ถึงชีวิต
และจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่
จำเป็นที่จะต้องพิจารณาปรับการบริหารจัดการฉีดวัคซีน
เพราะหลายพื้นที่มีการแพร่ระบาดมากน้อยแตกต่างกัน

ดังนั้นก็ต้องปรับในเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับวัคซีน
นายกรัฐมนตรีบอกว่ายืนยันว่าทุกคนจะได้ฉีดวัคซีนแน่ๆนะคะ
แล้วก็จะเร่งฉีดตามสัดส่วนของจำนวนประชากร

ไม่อยากให้มีการนำเสนอข่าวหลายทิศหลายทาง
อาจจะทำให้สับสนและเกิดความเข้าใจผิด
มั่นใจว่าวัคซีนที่เรามีอยู่ป้องกันโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ได้
แล้วก็รักษาเนี่ยก็ต้องควบคู่กับยาที่มีอยู่
แต่ทุกคนก็ยังต้องระวังตัวเอง
อย่าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะคะ
ก็ถือว่ามันเชื้อมันไปเกิดที่โน่นที่นี่นะ ที่อาจจะเรียกว่าไกล

นั้นคือไปอยู่ในพื้นที่ที่มันมีการแพร่ระบาด
แล้วปล่อยตัวเองจนกระทั่งมันสถานการณ์มันรุนแรงขึ้น

รักษายาฉีดยากินใช่ไหม

ก็ไม่อยากให้ทุกคนประมาท

เป็นการรับรองว่าฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว

แต่ถ้ากลับมาก็ต้องกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการนะคะ
แล้วก็ได้รับหน้ากากผ้าปักข้อความว่า

กรณีที่หลายโรงพยาบาลประกาศเลื่อน

คณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลประกาศนะคะ
สำหรับใครที่จะต้องไปฉีดเข็มที่สอง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึง สี่ มิถุนายน
หลังจากฉีดกันไปแล้วเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง ห้า เมษายน
ทางโรงพยาบาลวัชิระพยาบาล
คณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลขอเลื่อนค่ะ

พอได้รับวัคซีนมาจะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง
เข็มสองจะได้ฉีดกันเมื่อไหร่
เข็มสองเลื่อนนะคะสำหรับวชิระพยาบาล
โรงพยาบาลจุลาพร ประกาศเหมือนกัน
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมก็คือตั้งแต่วันนี้
เลื่อนนัดรับวัคซีนของท่านออกไปได้
แต่โทรศัพท์ไปเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หก หก แปด สาม สาม ถึง สามหก นะคะ
ทางโรงพยาบาลจุฬาพรบอกว่าถ้าได้รับจัดสรรวัคซีนมาเพิ่ม

ทีนี้เกิดคำถามแน่นอนว่าเลื่อนเข็มสอง
แล้วมันจะส่งผลกับประสิทธิภาพของวัคซีนหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่า
ฉีดวัคซีนเข็มแรกกับเข็มสองเนี่ยจะห่างกันสิบสัปดาห์

แต่ตอนนี้ค่ะทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขในแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตบอกว่า
ขยายได้ ครับ ขยายได้ค่ะ
สามารถฉีดเข็มที่สองภายในสิบหกสัปดาห์ได้
เข็มแรกแล้วก็ห่างไปสิบหกสัปดาห์ค่อยฉีดเข็มที่สองนะคะ
ดังนั้นนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
ก็จะฉีดกันในเดือนมิถุนายนได้แต่หลังจากนั้นเข็มสองนี่แหละจะต้องรอ
เข็มสองต้องรอก็คือจะเป็นเดือนตุลาคมค่ะ
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าการขยับเวลาออกไป
จากเดิมความห่างก็คือสิบสัปดาห์เป็นสิบหกสัปดาห์เนี่ยนะ
มันไม่ได้ส่งผลกระทบว่าการป้องกันอะไรมันจะน้อยลงนะ
สามารถทำได้ท่านยืนยันว่ามันทำได้มันเลื่อนได้ขยับเวลาได้นะคะ
ส่วนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าที่ต้องเลื่อนเพราะว่ารัฐบาลไม่พร้อมหรือเปล่า

ท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
หารือกันแล้วจัดส่งได้ตามแผนค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไร
คุยเอาไว้เนี่ยจะต้องส่งมาคือเดือนมิถุนายนนี้
ล็อตที่ผลิตมาก่อนเราก็อยากจะขอเข้ามาก่อนแหละ

คาดว่ามิถุนายนจะได้ตามแผนค่ะ

แต่ปัจจุบันนี้นะคะท่านประหลัดบอกว่ามีวัคซีนซีโนแวคอยู่แล้ว
รอรับรองรุ่นการผลิตประมาณ สองล้านห้าแสนโดส
เดือนมิถุนายนจะสั่งอีกสามล้านโดสเป็นอย่างน้อย
แต่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเว้นระยะตามกำหนดเดิม
ก็คือสิบสัปดาห์เรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งกับเข็มสอง
น่าจะประกาศอย่างเป็นทางการสักวันศุกร์นี้
ระหว่างโดสที่หนึ่งกับโดสที่สองเนี่ยจะไม่เท่ากัน
แต่วันนี้ ท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า สิบหก สัปดาห์ก็เว้นได้

ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดสถานีกลางบางซื่อ
เพื่อฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้านะครับ
เป็นสถานที่ฉีดนะฮะสำหรับ ตอนนี้เปิดสำหรับกลุ่มอาชีพเสี่ยงก่อนเลย นะฮะ ค่ะ
คนขับรถแท็กซี่วินจักรยานยนต์รับจ้างขนส่งมวลชนต่างนะครับ
ตั้งเป้าว่าจะฉีดให้ได้วันละห้าพันคน
แต่จะขยายให้ฉีดได้ถึงวันละหนึ่งหมื่นคนภายในห้าวันนี่นะฮะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้มีกลุ่มอาชีพขับรถสาธารณะ
ไปเข้าคิวต่อแถวในการรับวัคซีนกันแบบเยอะแยะนะฮะ
คือปกติจะเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะฮะ
แต่วันนี้หกโมงเช้าก็มีคนไปรอแล้วนะฮะ
มีปัญหาก็อย่างเช่นประชาชนบางท่านที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย
ของกระทรวงคมนาคมที่จะฉีดก่อนในช่วงนี้
แต่ก็ไม่มีรายชื่อ แล้วก็ไม่ใช่กลุ่มอาชีพเสี่ยงที่ตอนนี้เขาจะเปิดฉีดให้ก่อนนะฮะ
อย่าง คุณตาท่านหนึ่งเนี่ยอายุแปดสิบสี่แล้ว บอกไปขอฉีดมาสามที่
หมดค่าแท็กซี่ไปหลายร้อยยังไม่ได้ฉีด
วันนี้เห็นเขาว่าเปิดวันแรกสถานีกลางบางซื่อก็เลยมานะฮะ
หวังว่าจะได้ฉีดเพราะว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหตาบอก
ตาก็อายุเยอะแล้วนะเป็นโรคกันหลายอย่างความเสี่ยงมันก็มีนี่ฮะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนขับรถแท็กซี่วันนี้ที่มาฉีดเนี่ย
หลายท่านเนี่ยปรากฏว่าความดันสูงนะฮะ
เพราะว่าพี่แท็กซี่บางทีก็พักผ่อนน้อย ค่ะ บางท่านไม่ทราบ
พักผ่อนให้เพียงพอแล้วงดน้ำชากาแฟ
เลยนะฮะเพราะว่าไอ้สุลงสุราเครื่องดื่มของคุณมาอันนี้ต้องงดอยู่แล้ว
ค่ะแต่หมอยงออกมาบอกว่าถ้าคนที่ดื่มกาแฟเป็นปกติอยู่แล้ว
ก็อาจจะไม่เป็นไร ใช่ค่ะ ความดันอาจจะไม่ขึ้น
แต่บางท่านแบบพอไปดื่มเข้าไปบางทีมันเลือดลมมันสูบฉีด
แล้วก็ต้องดื่มน้ำเยอะหมอยงก็บอกเหมือนกันว่าน้ำเยอะก็ไม่ใช่เยอะจนเกินไป
เพราะบางที่ที่ไปฉีดวัคซีนหาห้องน้ำยากใช่ใช่
แล้วก็เนี่ยฮะบางท่านก็พักผ่อนไม่เพียงพอนะความดัน
คือเขาก็ต้องให้นั่งพักไม่ใช่ถึงขั้นปฏิเสธไม่ให้ฉีดเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็จะให้นั่งพักก่อนเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมาวัดความดันใหม่
มาวัดอัตราการเต้นของหัวใจใหม่แล้วก็ฉีดเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พอ
นะคะ อืม ใช่ค่ะ ครับ สถานีกลางบางซื่อนะฮะวันนี้
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาดูกรณีคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะพูดถึงเรื่องของวัคซีน
ต้องได้กี่โดส มันจะมีเหลือไหมหรืออะไรไหมเกิดคำถามเรื่องนี้นะคะ
คุณอนุทินบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยบอกว่าไม่ได้เป็นนโยบายนะ
ว่าจะต้องได้สิบสองโดสต่อหนึ่งขวดนะสิ่งที่เคยพูดไว้สิ่งที่บอกก็คือ
ประชาชนจะได้รับวัคซีนตามมาตรฐานที่บริษัทผู้ผลิตกำหนด
ยืนยันว่าไม่มีใครได้หางวัคซีนหรือวัคซีนที่มันเหลือก้นขวดนะคะ
ทุกคนจะได้วัคซีนมาตรฐานเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณอนุทินพูดเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ
ศูนย์จุดห้า หรือหรือห้ามิลลิลิตรมั้งนะ ใช่ไหมก็คือพูดง่ายศูนย์จุดห้าซีซีอะมันมีหลอดออกมาอยู่
ทุกคนก็จะได้วัคซีนที่เป็น มาตรฐานเดียวกันหมด
ก็คุณอนุทินไปตรวจดูความพร้อมเรื่องของการฉีดวัคซีนที่สถานีบางซื่อนะคะ
มันมีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ในต่างประเทศแล้วก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เขาบอกว่าถึงแม้ว่าฉีดวัคซีนไปสองเข็มแล้วอาจจะต้องมีเข็มสามเป็นเหมือนบูสเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
นักข่าวก็ถามคุณอนุทินเหมือนกันคุณอนุทินบอกว่าข้อเสนอนี้นะคะว่าจะต้องขีดเข็มสามเนี่ยได้มีการคุยกันได้มีการหารือกันนะคะ
ก็ตอนนี้มีคณะกรรมการวิชาการด้านการแพทย์คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเขาพิจารณาอยู่ถ้าคณะกรรมการบอกว่าต้องมีเข็มสาม
ก็ต้องมีเข็มสามนี่นะคะไม่ใช่ไปฟังข้อมูลจากที่ไหนมาแล้วก็มายืนยันว่าต้องมีรอคณะกรรมการของเราคุณหมอที่เชี่ยวชาญของเรายืนยันก่อนว่าถ้าต้องมีเข็มสามก็จะดำเนินการให้ทุกอย่างก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอน ครับ
ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับพยาบาลที่ไปให้บริการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อวันนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ครับ
ไปถามประเด็นเรื่องของการดึงยาจากขวดนี่แหละ ตกลงขวดนึงต้องได้กี่โดสอะไรยังไง
เดี๋ยวลองฟังดูหน่อยค่ะ ตอนที่ของสถาบันฉีดกันเองอะค่ะ ของสถาบันโรคผิวหนัง
ที่ผอ.เอามาให้ฉีดอะค่ะก็คือหนึ่งคนต่อ
กล้วยแอ้วหนึ่งอะสามารถแบ่งได้สิบสองคนเลย อืมมันมันต้องมีความแม่นมีต้องอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ก็คนที่ดอก็คือต้องเป็นคนมือตอนนั้นก็คือหนึ่งคนดอก็คือดอคนเดียวไปเลย
อันนี้ก็เหมือนกันวันนี้เราก็ดอไปคนเดียวเหมือนกัน ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นแอสตราก็ต้องมาฝึกดอกันอีกครั้งหนึ่ง
ให้ให้ได้สิบสองเท่ากันทุกขวด ตอนฝึกนี่คือใช้เวลานานไหมคะ
ก็นานนะคะมันจะเป็นพี่อยู่ทีม โอ อาร์ เขาเป็นคน เขาเป็นคนดอค่ะ อืม
แต่ว่าอันนี้มันง่ายตรงที่ว่าเป็นซีโนแวคมันก็คือหนึ่งคนต่อหนึ่ง vial ไปเลยมันก็
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นแอสต้านี่คือต้องใช้คนที่เชี่ยวชาญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันก็แต่ต้องดูว่าเขากำหนดจะให้หนึ่งคนต่อไอ้ ไว แอล หนึ่งกี่คนแน่สิบหรือแค่สิบอะ
มันก็ได้อยู่แต่ถ้าสิบสองก็คือต้องเป๊ะมากๆเลยค่ะ
อืมพยาบาลก็บอกว่าก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดึงยาจากขวดนะคะ
ให้ได้ปริมาณตามมาตรฐานที่กำหนด ถ้าเป็นซีโนแวคก็พอดีอยู่แล้ว